คุณผู้ชมฮะเรื่องของราคาเนื้อหมู
โอ้โหตอนนี้ทะลุกิโลกรัมละสองร้อยกว่าบาทไปแล้ว

พ่อค้าแม่ขายบ่นกันอุบเลยนะฮะ
บอกว่าจะทำอาหารตามสั่งเมนูหมูเนี่ย

ลูกค้าอย่างเราก็ต้องควักกระเป๋าสตางค์เพิ่ม

บ้านคุณหมูโลละเท่าไหร่
ใช่นะฮะพ่อบ้านแม่บ้านที่ไปจับจ่ายซื้อของในตลาด

คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ราคาหมูพุ่งทะยานไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ

เปิดขายมากมายหมูย่างเมืองตรังหมูย่างเมืองตรังในของขึ้นชื่อของเขาเลย

แต่ละร้านแต่ละร้านจะไม่เอาหมูมาย่างแล้ว
เอ้าเดี๋ยวนะถ้าหมูย่างเมืองตรังไม่มีหมูมาย่าง
งั้นแปลว่าเขาต้องปิดกิจการชั่วคราวอย่างนี้เหรอ?
คือบางร้านบอกว่าแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหว

บรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าหมูย่างแล้วก็หมูสดหลายร้าน

เพราะแบกรับต้นทุนราคาหมูไม่ไหว

บอกว่าโอ้โหได้รับผลกระทบเยอะนะ
เพราะว่าราคาหมูขึ้นสูงจนสู้ไม่ไหวแล้ว
แต่มันเป็นอาชีพของเราที่ต้องขายหมูย่างเมืองตรัง
ของขึ้นชื่อของเมืองของจังหวัดเนี่ยนะ

ถึงแม้ว่าขายไม่ได้ก็ต้องขายแบบนี้นะคุณ
อยากฝากรัฐบาลให้ควบคุมราคาหมูให้อยู่ในวงจรด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านของเจ้าของแผงหมูย่างที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังอีกท่านหนึ่ง
ก็คือนางสาวนัตติการบุญรินบอกว่า

แต่ลูกค้าก็เข้าใจว่าหมูช่วงนี้แพง
ช่วงหลังที่หมูแพงจึงได้หันมาขายทางออนไลน์ด้วย
แล้วก็ต้องปรับตัวด้วยการลดปริมาณลงนะฮะ
จนตอนนี้เราสู้ไม่ได้ จำเป็นอาชีพของเราเลยจำเป็นต้องขาย แต่เนี่ยว่าจะจะนั่งวิเคราะห์ดู
ว่าเราจะทำยังไงให้ให้เราราคาที่เราสามารถอยู่ได้นะไม่ต้องกำไรมากตัวหนึ่ง
สามสี่ร้อยแบบนี้ให้พอเลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้

หมูย่างเมืองตรังได้รับผลกระทบนะ
ทีนี้จากหมูย่างไปดูหมูแดงหน่อยคุณผู้ชม
ข้าวหมูแดงไปที่ชนบุรีค่ะ
ไปสำรวจราคาเพราะว่าหมูสามชั้นน่ะ
ปกติมันโลหนึ่งประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยหกสิบ ไม่เกินนี้
แต่ตอนนี้มันดีดมันพุ่งไปโลละสองร้อยยี่สิบค่ะ
แล้วร้านข้าวหมูแดงนายดอกไม้เนี่ยอันนี้ร้านดังของที่ชนบุรีเลย
เขาต้องติดป้ายแบบนี้เมื่อกี้เห็นไหม
ขอปรับขึ้นราคาอีกห้าบาท
แล้วไปคุยกับเจ้าของร้านนะคุณวุฒิชัย
บอกว่าโอ้ยผมขายข้าวหมูแดงมาสี่สิบกว่าปีนะ
ไม่เคยเจอราคาหมูแพงแบบนี้เลยมันเดือดร้อนกันหมด

แล้วช่วงนี้หมูเกิดโรคระบาดตายอีก
คนฆ่าหมูเองเขายังไม่อยากทำงานเลย
เพราะว่าฆ่าแล้วมาขายมันก็ไม่คุ้ม
สองร้อยยี่สิบบาทนะหมูสามชั้นนะครับ เมื่อก่อนเราซื้อโลเมื่อก่อนเราซื้อโลอะไรครับ ครับ เมื่อก่อนนะ โลร้อยสามสี่สิบขึ้นตอนนี้มันขึ้นก้าวกระโดด
ก้าวกระโดดไปเลย ก็เดือดร้อนให้ทุกคนเดือดร้อนหมดเลยเดือดร้อนทั้งคนกินคนขายคนขายอะ สมมติว่าเราขายแพงมันก็มันก็ ขายยากใช่ไหมเราขึ้นราคามันก็ขายยาก ครับ
แต่ว่าเราไม่ขึ้นเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน อยากให้มีความจริงใจกับประชาชนมากกว่านี้คือ ยังไงอะดูแลประชาชนคือแบบ ครับ
อย่าให้นายทุนเอาเปรียบประชาชนนะ
สะท้อนอยากให้ควบคุมราคาทั้งหมูสด

ใช่ค่ะแล้วไม่ใช่แค่ร้านข้าวหมูแดงไง
ร้านอาหารตามสั่งบอกว่าไม่เอาแล้วจ้าเมนูหมู
เอามาเป็นเมนูไก่เอามาเป็นเมนูปลาแทนละกัน

แล้วก็ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ด้วยนะ
บอกว่าตอนนี้เรื่องของโรคระบาดมันระบาดกับหมูแม่พันธุ

แล้วพอเกิดโรคระบาดปุ๊บแม่หมูเนี่ยจาก ห้าหมื่น กว่าตัว

ฟาร์มเขาไม่สามารถผลิตหมูออกมาได้อันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ไปสำรวจกันต่อที่นครราชศรีมานะฮะ
ทีมข่าวของเราสำรวจในตลาดเขตเทศบาลนครราชศรีมานะครับ
ราคาหมูขายกันอยู่หน้าเขียงกิโลกรัมละ
ทะยานไปถึง สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคุณนะ
จากราคาหมูที่แพงขึ้นทำให้ผู้ประกอบการที่ชำแหละหมู
ส่งขายบางรายหยุดชำแหละหมูแล้ว
ร้านขายหมูบางร้านต้องหยุดขายหมูชั่วคราว

รับหมูมาแพงลูกค้าไม่ซื้อทำยังไงดีนะฮะ
ทีนี้เมื่อเช้าทีมข่าวของเรานะไปเดินตลาด
ว่าจะไปซื้อหมูปิ้งกินประจำไม้ละห้าบาท
แม่ค้ารีบบอกก่อนเลยหมูปิ้งวันนี้ขึ้นราคานะจ๊ะ
จาก ห้า บาทเป็นไม้ละ สิบ บาท
เพราะหมูมันแพงมากจริงถ้าไม่ขึ้นราคา

ถามว่าทีมข่าวของเรากินไหมก็ต้องกิน
ก็ใช่สิคุณจากแต่ก่อนแม่ค้าบอกไปซื้อในตลาด
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ตอนนี้ซื้อกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท
ขออนุญาตขึ้นราคานะจ๊ะนะครับ

อ้างอิงจากเว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ซึ่งบอกว่าราคาอ้างอิงจากตลาดใหญ่
อย่างเช่นตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยปฐุมธานี
ตลาดสุรนครของโคราชและตลาดยิ่งเจริญกรุงเทพ
ราคาหมูเนื้อแดงอยู่ที่๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนหมูสันนอกอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะครับ
ถ้าย้อนไปกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคุณ
หมูเนื้อแดงยังอยู่ที่๑๔๐บาทอยู่เลยนะฮะ
ส่วนหมูสันนอกอยู่ที่๑หกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์

คือปัจจัยทางฟาร์มหมูเขาอ้างว่าหมูในฟาร์มมันน้อย

อุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติบอกว่า
หมูแม่พันธุ์ในบ้านเราตายเกือบหมดประเทศแล้ว
เคยมีหมูแม่พันธุ์อยู่ล้านหนึ่งแสนตัว
ปกติผลิตลูกหมูได้หรือว่าหมูขุนได้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ล้านตัว
ปัจจุบันโรคระบาดทำให้หมูแม่พันธุ์เหลือ ห้าแสนกว่าตัว
ผลิตลูกหมูหรือหมูขุนได้แค่ สิบสองถึงสิบสาม ล้านตัว

ส่วนเขียงหมูตอนนี้ไม่กล้ารับเนื้อหมูมาขายแล้วนะ

ถ้าลูกค้าสั่งเนี่ยจะเอากี่โลกี่โลเดี๋ยวเขาจะไปรับมาให้

แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าทางการประชุมคอรมอล
ก็จะมีเรื่องของราคาหมูเนี่ย

เดี๋ยวรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะช่วยเหลือจะเยียวยายังไงนะคะ
ไม่รู้จะให้เลี้ยงหมูในในบ้านในที่ไหนอีกหรือเปล่า